มาดูเรื่องวุ่นของเงินบริจาคครับ

อยากจะมอบเงินให้กับฮีโร่ที่ช่วยเด็กถูกไฟช็อตนะครับ

มอบเงินไม่ตรงจำนวนครับก็ถูกแจ้งความไป
นายกฤษดาโลหิตดีครับหรือทนายโนบิเนี่ยนำนายอัธชัยอาจอุดมหรือว่าบาส
อายุ สิบเก้า ปีฮีโร่ที่ช่วยนักเรียนที่ถูกไฟช็อตนะครับ
แล้วก็นางสมทวินเมืองณศรีอายุหกสิบสองปียายของน้องเรดิโอ
นักเรียนหญิงชั้นมสามนะครับโรงเรียนสตรีราชินูทิศ
ที่ถูกไฟช็อตหมดสติเข้าแจ้งความที่โรงพักเมืองอุดรธานีนะครับ
หลังจากโดนเพจดังเนี่ยเอาเหตุการณ์ดังกล่าวไปเปิดรับบริจาค
แล้วเอาเงินมามอบให้แต่รายละเอียดของเงินบริจาค
มันไม่ตรงกับความเป็นจริงคุณผู้ชมครับ
ดังกล่าวโพสต์เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ชี้แจงบอกว่ามีผู้บริจาคเข้ามาผ่านเพจ
รวมทั้งหมด สองหมื่น บาทและสนับสนุนเพจเอง ห้าพัน บาท
เขาว่างี้นะคุณผู้ชมดูไปนะ
ต่อมาแอดมินเนี่ยมาที่บ้านบาสนะครับ
แล้วนำเงินบริจาคมามอบให้ ห้าพัน บาท
แต่มาถึงก็โอนเงินให้แค่หนึ่งพันบาท
แล้วก็ถ่ายรูปมอบซองแล้วก็กลับ
เมื่อถามว่าพี่พี่ลืมโอนอีกสี่พันเปล่าอะนะฮะ
บาสมองว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ครับ
แล้วตอนที่เอาเงินมามอบให้ยังขอยืมเงินด้วยนะ
เอาเงินมามอบให้เขานะแต่บอกว่า
ขอตังค์ยืมเติมน้ำมันก่อนพันได้ไหม นะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับผู้สื่อข่าวไปพบกับแอดมินองุ่น
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาต้องย้ำนะครับว่าเธอถูกกล่าวหาอยู่ในขณะนี้
ปฏิเสธว่าไม่ได้เปิดรับบริจาคช่วยฮีโร่นะ
แต่มีแฟนเพจติดต่อมาบอกอยากบริจาคนะครับ
ก็เลยรับโอนเงิน สองหมื่น บาท เพราะว่าผู้บริจาคประสงค์จะให้ฮีโร่คนละ ห้าพัน
จากนั้นก็ไปกดเงินใส่ซองมามอบให้บาสที่บ้าน ห้าพัน บาท
ไม่ได้มอบเงินอ้อเหรอครับ
ก็เลยโอนเงินกลับไปให้ภายหลัง
ส่วนบาทไม่ว่างมารับก็เลยโอนให้ห้าพันบาท
เอาล่ะมันไม่ตรงกันสักคนละ น้องเอ๋สาวหล่อมอบให้ ห้าพัน บาท
เธอก็จึงบอกน้องเอ๋บอกว่า ให้บอกว่ารับห้าพันก็แล้วกันนะ
เพราะมันเป็นความประสงค์ของผู้มอบนะครับยืนยันว่ามีหลักฐานแสดงรายละเอียดทุกอย่าง
แต่ยอมรับว่าพลาดเองที่ไม่ชัดเจนต่อไปบอกจะไม่รับและไม่รับโอนเงินบริจาคแล้วลองฟังเธออธิบายครับ พี่ทำให้น้องเข้าใจผิดอันนี้มันพี่เข้าใจผิดน้องเข้าใจผิดพี่อ๋ออ๋อมันพี่ก็ขอโทษอย่างนี้แล้วกันว่า มั
เพราะว่าน้องทำให้น้องเสียความรู้สึกแทนที่จะมอบครั้งเดียวแต่กลับเป็นการลืมซองอย่างนี้นะคะพี่ หนูก็ไม่มีอะไรมากหรอก อืม มีเคสลักษณะแบบนี้จะทำอย่างนี้อีกไหมพี่เป็นประสบการณ์ หนูไม่ไม่กล้าแล้วพี่ให้เขาไปมอบกันเอง ไปมอบกันเองไหมหนูลงข่าวก็ได้ไม่เป็นไร หนูโดนด่าเยอะแล้วพี่หนูเข็ด
ยังยังยังยังไม่จบคุณผู้ชม
บาสออกมาตอบโต้แอดมินองุ่นคนนี้
บอกว่าตอนที่ผม อยู่โรง พยาบาล คุณองุ่น มามอบ ซองเงิน หมื่นห้าซึ่งมันไม่น่าใช่ เพราะว่าซอง นั้นอะ
แล้วถ่ายรูปกับเขา แต่ไม่ให้ ซองนะ ถ่ายรูปผมเสร็จแล้ว ก็ไปถ่ายรูปกับคุณยายต่อ
แล้วเอาเงินหนึ่งพันบาทใส่ซองมามอบให้เธอให้ให้น้องบาทนะครับ
มันเป็นยังไงแล้วซองเงินหมื่นห้าเนี่ย นะครับเป็น ซอง เปล่าเหรอหรือ ยังไงซึ่ง มันไม่น่า ใช่ ครับเพราะว

ก็คือถ่ายรูปผมเสร็จแล้วก็ไปถ่าย
ที่เขาบอกว่าเอาเงินให้หมื่นห้าแต่ แต่ซองที่ที่เขาที่เขาบอกว่าให้ให้ผมมาหมื่นห้า
ซึ่ง มันไม่น่าใช่ แล้วก็เห็นเอาเงินสดของตัวเองใส่ในซอง
ครับอันนี้มีพยานได้ครับคุณยายคุณยายน้องก็เห็นครับใส่ซองหนึ่งพันบาท
ทั้งที่ซองนั้นเป็นซองของผม ก็คือยื่นจากซองผมอะเอาไปให้น้องเล
แล้วก็เอาเงิน หนึ่งพัน บาทใส่ แสดงว่าในซองนั้นมันไม่มีเงินอยู่แล้วครับ
ส่วนอาการของน้องโซดาครับเด็กชายชยุทธเลยชัยภูมิอายุสิบสองขวบ
ที่ถูกไฟช็อตนะฮะ เมื่อวานนี้ครอบครัวพาตัวมาส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง
หลังจากมีอาการจำเพื่อนร่วมห้องไม่ได้ ล่าสุดน้องดีขึ้นแล้วนะครับ
แต่แพทย์บอกขอรอดูอาการอีกนิดหน่อย
คุณผู้ชมวันนี้พลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้ท่านผู้บัญชาการทหารบก
มอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่นายปรัชญาใจบุญหรือว่าบอส
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สองที่ช่วยนักเรียนหญิงที่ถูกไฟช็อตจนหมดสติ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝากมาชื่นชม
แล้วให้เกียรติยกย่องบอสเป็นตัวอย่างในสังคม
ทั้งนี้ทราบว่าบอสอยากจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
จึงฝากบอกว่าถ้าสนใจเนี่ยอยากให้เข้ากองทัพบกนะ
เพราะว่าต้องการกำลังพลแบบบอสครับ